วันที่เจรจาเราได้ไปแสดงอาการก้าวร้าวอะไรจริงไหม
นั่นเลยมันก็เดินมาเลยมันแอบมาน่ะ แบบแอบมาไม่ให้ผู้ใหญ่รู้ตัวเลย
พอผมแงะปุ๊บเฮ้ยเขียนทำอะไรอย่างนั้นแค่นั้นเลยครับติดเลยเลย
ผมก้มลงหยิบโทรศัพท์ปุ๊บ

เลยครับ
ผมจับเอาไว้ ผมจับไม่ให้แทงเขาเลย ทำไมถึงจับ
เขาบอกว่าหลานถือมีดไปไล่ผู้ใหญ่จริง ไม่ใช่
ไม่ไล่ไล่เอาปืนมายิงมันอีก
เกินเหตุ
ตัวเหตุ

คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่วันพุธที่แล้วนะคะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าเพิ่งจะมาเป็นข่าวประมาณช่วง เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็เป็นข่าวที่ตอนแรกก็นึกว่าจะไม่ได้มีอะไรที่น่าจะกังวลวิตก
หรือว่ามันจะมีปัญหาอะไร
นะคะเพราะว่ามันค่อนข้างชัดเจนว่าใครทะเลาะกับใคร
แล้วมีการกระทำอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ว่ากันไปตามคดี
แต่ทีนี้มันมีคำให้สัมภาษณ์อยู่อันหนึ่งเหมือนกันค่ะคุณผู้ชม
ที่ทางครอบครัวของผู้เสียหายคือน้องอายุสิบหกคนนี้เนี่ยนะคะบอกว่า
คือเขาแปลกใจใช้คำว่าเขาแปลกใจแล้วก็สงสัยอยากได้คำตอบว่าทำไม
เขาเนี่ยไปแจ้งความ ข้อหาหนักเลยนะคะก็คือข้อหาพยายามฆ่า
แต่ตำรวจไม่ได้ลงข้อหานี้กับทางผู้ใหญ่บ้าน
แต่ไปลงข้อหาทำร้ายร่างกายจนถึงบาดเจ็บสาหัส
ในขณะที่พอผู้ใหญ่บ้านไปร้องบ้างคือไปแจ้งความตำรวจบ้างเนี่ย
ทำไมมาลงน้องชายเขาเป็นข้อหาพยายามฆ่า
อันนี้ดิฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะมีคำอธิบายทางกฎหมายไหม
ถ้าข้อเท็จจริงเป็นอย่างที่แต่ละฝั่งเล่าแล้วก็มีประเด็นที่ว่า
เขามองว่าเอ๊ะทำไม ทำไมมีดอ่ามีดที่บอกว่าน้องชายคือเด็กสิบหกถือเนี่ยนะคะ เอามาเป็นหลักฐานในคดีได้ล่ะ
แล้วทำไมหนังสติ๊กที่ผู้ใหญ่ใช้ยิงน้องชายเขาเนี่ยนะคะเอ้าทำไมไม่เห็นเอามาเลยบอกว่าลืมเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องนี้กันแต่ที่แน่น้องอายุสิบหกคนที่ว่านี้ถ้าตามข่าวที่ออกมาก็คือว่า
ลูกแก้วยิงเข้าไปในตานะคะแล้วก็กระจกตาเนี่ยแตกละเอียดแล้วก็ตาที่ว่าคือตาด้านขวาบอดสนิท
วันนี้หนึ่งคนจะมานั่งคุยกันกับเราในรายการนะคะทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะประธานเครือข่าย
รณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมสวัสดีค่ะ คือทนายรณรงค์ไม่ได้รับทำคดีนี้ สวัสดีครับ ครับ

ก็เลยบอกจะชวนมานั่งให้ช่วยตั้งคำถามหน่อยว่า
แบบนี้มันยังไงเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็บอกว่าอีกฝั่ง นึงเหมือนแบบดูแล้วจะประทุษร้ายอะจะทำร้ายอะ อ่า หรือว่ามันจะแบบเข้าใจกันผิดได้ไหมคือคนคอมเมนต์กันอยู่แล้วมี มีความขัดแย้ง ครับอืมคือต้องมี คนโกหกอยู่แน่นอน ครับ
ก็ต้องดูว่าตอนนั้นก่อนที่จะมีเหตุแบบนี้มันมีการโต้เถียงอะไรยังไงกันมาก่อนไหม
ผมเชื่อว่ามนุษย์เราปกติไม่มีใครถือมีดไปแทงคนอื่นหรอก
ต่อให้โกรธเกลียดกันมาขนาดไหนก็ตาม
มันต้องมีชนวนอะไรสักอย่างเกิดขึ้นมาก่อน
อืมงั้นเดี๋ยวทนายรณรงค์ฟังพร้อมดิฉันเลย
นะคะคุณผู้ชมคือตามข่าวเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วก็คือเคยมีเรื่องมีราวกันอยู่เหมือนกัน

แต่มารอบนี้อะฟังทีละด้านนะคะ
เดี๋ยวเราจะคุยกับคุณแม่ของน้องอายุสิบหกก่อน
คุณแม่จิ๋มพิมพ์อักษรนะคะ
แล้วเดี๋ยวที่เรานัดไว้เรานัดทางผู้ใหญ่บ้าน
ให้เข้าสายกับเราด้วยจะได้ฟังทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านด้วยนะคะ
คุยกับคุณแม่ก่อนคุณแม่สวัสดีค่ะ

แม่ค่ะตอนนี้น้องเป็นยังไงบ้าง
น้องก็นอนอยู่ปวดหัวเวียนหน้าก็เจ็บตาด้วยค่ะ
ที่ที่ตาเนี่ยยังมียังมีอะไรไหลออกมายังอะไรยังไงอยู่ไหมคะ

ยังไม่สนิทค่ะมีน้ำหนองน้ำหนองออกมา
ต้องไปล้างแผลทุกวันไหมคะ

เช็ดเองจ้ะแล้วก็หยอดตาเองจ้ะ
แม่จ๋าตาน้องเนี่ยตาขวาเนอะตามข่าว

ไม่ได้จ้ะต้องเปิดเปิดแล้วก็หยอดจ้ะ อืมเขา
เขาลืมตาตามปกติได้ไหมคะแม่

แม่ ที่ข่าวออกมาเนี่ยบอกว่าแก้วตาของน้องเนี่ยแตกละเอียด

คือคุณหมอต้องเอาลูกตาออกจากเบ้าเลยหรือเปล่า
เอาลูกแก้วจ้ะเอาลูกแก้วออก จ้ะ ใช่ใช่ ใช่
คือลูกแก้วมันติดคือพอยิงแล้วมันติดเข้าไปในตาใช่ไหมแม่

ทีนี้แล้วลูกตาเขาเนี่ยมันถูกทำลายแก้วตาเขาเนี่ยแตกละเอียด
คือต้องเอาถึงกับคว้าลูกในตาออกเลยไหมอาการอะ
ไม่ไม่ต้องเอาออกจ้ะคือมันแตกละเอียดแล้วเขาจะยุบเองจ้ะ
เพราะฉะนั้นต่อไปคือน้องเนี่ยยังไงมองไม่เห็นอีกแล้วแน่ใช่ไหมแม่
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะยุบตัวเองฝ่อตัวเองค่ะ
คือมันจะค่อยสมานแผลเข้าไปเองแต่จะมองไม่เห็นแล้ว

ค่ะ อ่าแล้วก็คือก็จะยังมีดวงตาอยู่ใช่ไหมคะแม่
ค่ะ อ่าแม่คุณหมอบอกไหมว่าดวงตาน้องเนี่ยต้องรักษา
สักกี่เดือนถึงจะถึงจะเป็นปกติถึงแม้ว่าจะถึงแม้ว่าจะมองไม่เห็นแล้วอะ
ประมาณสี่ห้าเดือนนี่แหละค่ะ
อืม ตามข่าวเนี่ยบอกว่าลูกแก้วที่ยิงเข้าไปที่ตาน้องเนี่ย
ต้องไปเอาออกที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ คือยังค่ะ ต้องไปเอาออกที่โรงพยาบาลค่ะ
ยังไงคุณแม่คือมันพอพอยิงปุ๊บมันติดเข้าไปในตาน้องเลยเหรอ?
ค่ะมันฝังอยู่ข้างในตาเลยจ้ะ อืมอืมมันโอ้โห
คือมันมันเข้าตรงกลางพอดีเป๊ะเหรอแม่ ค่ะเข้าตรงกลางพอดีเลยจ้ะ
ใช้หนังสติ๊กเนี่ยนะที่เราเห็นแบบหนังสติ๊กเวลาจะยิงยิง
ยิงกบยิงเขียดเนี่ยนะหนังสติ๊กเนี่ยนะ นั่นแหละจ้ะ
ลูกแก้วใหญ่ไหมคะแม่ขนาดที่ใช้อะ ก็ลูกแก้วประมาณที่
ประมาณกี่เซนน่ะ ที่ ค่ะ มันมันเป็น มันมีหลายขนาดเนาะเออ
สักนิ้วโป้งไหมแม่ สักนิ้วโป้งนี่แหละ โอ้ยใหญ่งั้นเลยนะ
จ้ะ คุณแม่เอาอย่างนี้นะคะคือข่าวมันก็ออกมาได้สองลักษณะ
คือทางผู้ใหญ่แล้วก็ พยานทางฝั่งผู้ใหญ่ก็บอกว่า
น้องสิบหกเนี่ยก็มีท่าทีจะไปทำร้ายเขาเขาก็เลยยิงหนังสติ๊ก
ป้องกันตัวอ้าวให้ทางฝั่งคุณแม่เล่าก่อนวันนั้นเกิดเหตุอะไรคะ
วันนั้นก็เขาก็มาเรียเรียรายเงินอยู่ที่บ้านของยาย
ยายของเด็กนี่แหละค่ะ แล้วก็ เขาก็เขม่นกันอยู่แล้ว ค่ะ
เด็กเด็ก ยังไง เด็กที่เด็กที่เขาเคยเอาปืนมาขู่ค่ะ
แล้วก็เขาก็เขม่นกันอยู่แล้วใช่ไหม
เขาก็เห็นมาเขาก็ไปเลยจ้ะ อ่า คือเดี๋ยวนะแม่ปืน
ปืนขู่เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อไหร่คะ เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นอีกจ้ะ
หลายเดือนไหม ไม่ไม่ถึงจ้ะประมาณสองเดือนจ้ะ
ประมาณอ๋ออ่าจ้ะจ้ะ ประมาณ ประมาณยี่สิบวันจ้ะ
ไม่ถึงเดือนเนอะใช่ไหมคะ จ้ะไม่ถึงเดือนจ้ะ
แล้วตอนนั้นทำไมทำไมอันนี้หมายถึงผู้ใหญ่บ้านเอามาขู่ใช่ไหมคะ
ค่ะตอนมีเรื่องกันทีแรกค่ะ แล้วมีเรื่องอะไรกัน
ทำไมถึงใช้ปืนขู่กันขนาดนั้นคะ เรื่องหนุ่มสาวนี่เลยค่ะ
ไปเที่ยวด้วยกันอ่าเขาเขาก็เลยเรียกไปสอบ
เรียกเด็กชายเกียรติพงศ์นี่แหละไปสอบอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่ อ่า
ทีนี้ก็เข็นเขาให้เขาจ่ายค่าเสียหาย
ทีนี้เด็กเลยไม่ยอมรับทีนี้ทางฝ่ายผู้ใหญ่
ก็เข้าข้างแต่ผู้ผู้ผู้หญิงน่ะ อ่าจ้ะ
เลยเด็กเขาก็ไม่ยอมเขาก็โวยวายเลยก็ได้เขม่นกันตั้งแต่นั้นเลยจ้ะ
แม่แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นเป็นญาติหรือเป็นอะไรกับผู้ใหญ่บ้านป่ะคะ
เป็นบ้านเดียวหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละจ้ะ เป็นลูกบ้านเขาใช่ไหม
เป็นลูกบ้านเขาแล้วลูกชายแม่ไปทำอะไรเด็กผู้หญิงเขา
ทำไมผู้ใหญ่เขาต้องเรียกไปเคลียร์แล้วให้จ่ายค่าเสียหายคะ
ก็ตอนที่แรกก็ไปเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวก็ไม่ได้ไปสองต่อสอง
ไป มีเพื่อน ทางผู้ชายนี่ไปด้วยอีกสองคนจ้ะ จ้า
ไปกันกี่คนคะแม่ สี่คนผู้ชายสามผู้หญิงหนึ่งเหรอจ๊ะ สี่คนค่ะ
จ้า อ่าแล้วโทษนะคะไปไปค้างอ้างแรมหรือเปล่าจ๊ะ
ไม่ใช่ค่ะ ไปตอน กลางวันค่ะ เออไปเที่ยวอ่าอ่าแล้วไงต่อ
แล้วแล้วพอมาวันหลังเขาก็เรียกตัวไปเรื่องนี้เลยจ้ะ
เด็กผู้หญิงเนี่ยเขาจะเอาเรื่องใช่ไหม ค่ะเขาจะเอาเรื่อง
เขาก็เลยไปร้องกับผู้ใหญ่บ้านที่เขาอยู่ใช่ไหมจ๊ะ เออ ค่ะ
แล้วทีนี้เอ่อทางฝั่งพ่อแม่เด็กผู้หญิงอะ
เขาก็มาร้องผู้ใหญ่บ้านด้วยหรือเปล่าแม่ โทษนะคะ มาจ้ะ
เอาตอนนั้นน่ะเด็กผู้หญิงเขาว่าเขาเสียหายยังไง
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรยังไม่ได้พูดอะไรแต่เขาก็เรียกเลย
เขาเรียกเท่าไหร่ ก็ ประมาณเสีย ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าไม่เป็นไรทีนี้ผู้ใหญ่บ้านอะ
เรียกเด็กผู้ชายไปครบสามคนไหมหรือเรียกเรียกลูกชายแม่ไปคนเดียวคะ
ไปสองคนจ้ะ ไป ไปคนเดียวแหละแต่มันมีเพื่อนที่ไปเที่ยวด้วยกันนั่นแหละ อ่า
ไปอีกคนหนึ่งเป็นสองคนจ้ะ อ๋อจริงๆเขาตั้งใจจะเรียกลูกชายแม่คนเดียวเหรอ
นั่นแหละ เอาทำไมอะ ทำไมเรียกคนเดียวอะไปกันสี่คนไม่ใช่เหรอคะ
แม่ได้ยินหรือเปล่าจ๊ะ เออทำไมเขาเรียกเรียกลูกแม่ไปคนเดียว ได้ยินจ้ะ
เพราะว่าลูกแม่คบหากับเด็กผู้หญิงอยู่หรือเปล่า
ก็เขาว่าทางผู้หญิงมาคบกับทางนี้จ้ะ อ่าเอาอย่างงี้คือพอเกิดเรื่องตรงนั้นเนี่ยนะ
ว่าทางฝั่งผู้หญิงเขาจะว่าอย่างไรก็แล้วแต่เขาเรียกค่าเสียหายทีนี้
ทางลูกชายแม่เนี่ยคือไม่ยอมถูกไหม นั่นแหละไม่ยอมไม่พอใจ
ตอนนั้นแม่ได้ไปด้วยไหมคะ ไม่ได้ไปจ้ะแม่ทำงานอยู่ไกลจ้ะ อ๋อ
จ้ะแล้วทีนี้ เด็กผู้ชายไม่พอใจแล้ววันนั้นมีเรื่องกันหรือเปล่าคะ
ก็ไม่มีเรื่องก็ก็ได้แต่เขม่นกันเฉยๆนี่แหละ ก็ อ่า
ก็พูดกันไปแล้วเขาก็ดูถูกครอบครัวแบบนั้นว่าไม่มีปัญญา อืมอืมอืม
แล้วไม่มีปัญญาเขาก็เครียดไงทีนี้ทางนี้ก็ไม่พอใจ
ทางนู้นก็ไม่พอใจทีนี้ทางผู้ใหญ่บ้านก็ยกปืนมาขู่เลยจ้ะ
ขู่ว่าอะไร เขาเขาเขาพูดเขาเขาพูดด่าเขาพูดดุว่าอะไรตอนเขายกปืนมาขู่อะ
เขาเขาก็พูดว่าไม่มีปัญญาอะไรไม่มีปัญญาเสียอะไรนี่แหละ
ทีนี้ เขาก็ดูถูกแบบครอบครัว ทางนี้ด้วยมันก็เครียดเรื่องนั้นแหละจ้ะ
อ่าแม่ ทีนี้ ว่า ครอบครัวไม่มีปัญญาอะไรอย่างนี้อะไร เออเหมือนกับ
ก็พูดไปเรื่อยเปื่อย อ่าคือก็เกิดความไม่พอใจขึ้นนะวันนั้น
แม่คำถามคือว่าวันนั้นเนี่ยนะคะ ไม่มีการลงไม้ลงมือแค่ผู้ใหญ่หยิบปืนขึ้นมาขู่
แล้วก็เหมือนกับมีคำพูดที่มันดูถูกดูแคลนอย่างนี้ใช่ไหม อ่า จ้ะจ้ะ
ดูถูกดูแคลนนี่แหละจ้ะ อ่าทีนี้วันนั้นไม่มีเรื่องกันแค่ขู่เสร็จแล้วก็
แยกย้ายกันถูกไหมคะ ขอถามนิดนึงแม่ไม่ได้อยู่ ค่ะค่ะแยกย้ายกัน
หมู่บ้านของผู้ใหญ่บ้านคนนี้ใช่ไหม อยู่หมู่บ้านเดียวกันจ้ะแต่คนละ
คุ้มจ้ะ คุ้มน้ำอะเหรอ คนละคุ้มจ้ะ คุ้มหนึ่งคุ้มสอง คุ้ม
อย่างนี้แหละจ้ะ อ่าทีนี้คุณแม่เอางี้ เป็นแค่ลูกบ้าน
ไม่ได้ไม่ได้รู้จักกันส่วนตัวเป็นญาติพี่น้องเป็นดองเกี่ยวยุ่งกัน
อะไรเลยใช่ไหมเป็นแค่ลูกบ้านใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะเป็นพี่น้องกันนี่
เลยค่ะ ทางทางเมียผู้ใหญ่เป็นน้องสาวจ้ะ ฮะเดี๋ยว
งั้นผู้ใหญ่ก็น้องเขยแม่สิ เอ้า อ๋อเอาแล้วก่อนเกิด จ้าเป็นน้อง เขยจ้ะ
เรื่องที่เขาเรียกไปเรื่องเด็กผู้หญิงนี่มีเรื่องอะไรกันมาก่อนในบ้าน
ไหม ไม่มีจ้ะไม่เคยมีจ้ะ แล้วใกล้ชิดสนิทสนมคุ้นเคยกันไหมคะ
เป็นน้องเขยพี่สะพ้ายกันนี่ ก็ก็คุ้นเคยกันอยู่ค่ะก็ไม่มีอะไร
กันค่ะ ไปมาหาสู่กันปกติไหมคะแม่ ไปมาหาสู่กันปกติเลยค่ะ ไม่มี
อ่าอ่าว่าไงจ๊ะ แต่แต่ทางนี้ไม่ค่อยอยู่บ้านเลย
ไม่ค่อยได้เห็นกันนานนานจะมาทีจ้ะ อ่าแล้วเขาดุคือก็เท่ากับว่า
ผู้ใหญ่บ้านอะมีศักดิ์เป็นเป็นน้าเป็นน้าเขยของลูกชายแม่เป็นน้องเขย
ใช่ไหม อ่า แล้วน้ากับหลานเขาเคยมีอะไรแบบขัดเคืองกันมา จ้ะ จ้ะ
เหนือจากเรื่องที่แม่เล่าไหมก่อนหน้านี้ ไม่มีจ้ะไม่มีจ้ะ
แล้วน้าเขยเขาดุเขาดุลูกแม่บ่อยไหมก่อนหน้านี้ ไม่จ้ะไม่จ้ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีเรื่องอะไรกันมามีแค่เรื่องนั้นทีนี้
พอวันนั้นที่ผู้ใหญ่มาคือเหมือนกับจะมาเรียรายเงิน
แบบเหมือนกับงานร่วมกันอย่างนี้ใช่ไหมอ่า แล้วยังไง จ้าจ้า
ลูกแม่ไปคว้าไปคว้ามีดมาตอนไหนตามข่าวเนี่ย
ไปคว้ามีดถือไว้ในมือเนี่ยยังไงคะ ก็ก็เห็นเขามา
ก็เอาไปขู่เขาเลยจ้ะ เขามาเนี่ยทำไมถึงหยิบมีดติดมือไว้จ๊ะ
ก็ก็ตอนแรกเขาเขม่นกันทางนู้นแล้วใช่ไหม
อ่า เขาเขาฝังใจอยู่ ฝังใจอยู่ทีนี้เห็นเขามา อ่า

ไปเลยจ้ะ แล้วตอนนั้นผู้ใหญ่เขามีท่าทีจะจะจะทำร้ายหรือเปล่าที่น้องไปหยิบมีดมานะแม่จ๋า
แม่ อืม ก็ เห็นน้องเขาเห็นไอ้ เขาพูดว่า
ก็เขาก็เขาก็ลุกหนีนะ ใครลุก แต่แต่แต่น้องเขายังไม่ถึงตัวหรอก

แม่เดี๋ยวก่อนตอนที่ผู้ใหญ่มาพูดที่บ้านเนี่ยตอนนั้นน้องอยู่กับแม่ด้วยหรือเปล่า
ไม่อยู่จ้ะไม่อยู่จ้ะ อ่าแล้วยังไงเขาได้ยินเสียงเขาเลยเดินออกมาแล้วก็เห็นผู้ใหญ่เหรอ
ได้ยินเสียงเปิดเพลงจ้ะเขาก็เดินออกมาเลยจ้ะ
พอเดินออกมาเห็นว่าเป็นผู้ใหญ่บ้านปุ๊บยังไงเดินกลับไปหยิบมีดเหรอหรือยังไงคะ
ค่ะเดินกลับไปหยิบมีดจ้ะ เดินกลับไปหยิบหรือวิ่งกลับไปหยิบมีด
เดินไปจ้ะ เดินไปหยิบมีดมาแล้วก่อนหน้าที่จะเดินกลับไปหยิบมีดมาเนี่ย
ได้พูดอะไรหรือตะโกนอะไรออกมากับผู้ใหญ่ก่อนไหม ไม่ไม่พูด
เนาะ อืมอ่าทีนี้พอน้องไปหยิบมีดมาเนี่ย เขาเขาเป็นคนที่ไม่พูดอยู่แล้วจ้ะ
คนในบ้านเห็นใช่ไหมแม่ ห้ามไหม ค่ะ คนในบ้านเห็น ก็บอกอยู่นะ เห็น เออเออ
คือน้องเขาไปหยิบมีดมาถือไว้เฉยหรือหยิบมีดมากะว่าจะไปทำร้ายผู้ใหญ่บ้านแม่
ก็เขาว่าเขาว่าจะมาขู่จ้ะ มาขู่ว่าอะไรจ๊ะเขากะจะขู่ว่าอะไรอืม
ครูเรื่องนั้นแหละจ้ะ อ่า มีดมีดใหญ่ไหมแม่ที่น้องไปหยิบมา
ก็ยาวประมาณก็ไม่ไม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่จ้ะ
มีด มีดปลายแหลมเหรอ มีดเหมือนมีดปอกผลไม้อย่างงี้ไหมแม่ มีดแหลมแหลม จ้า
เหมือนแบบสักยาวสักคืบหนึ่งได้ไหม คืบหนึ่งคืบหนึ่ง
ถึงไหมประมาณเท่าไหร่ ไม่ถึงจ้ะ จ้ะ ไม่ไม่ถึง แต่แต่เป็นมีดขนาดเล็กใช่ไหม
เล็กเล็กเรียวบางบางใช่ไหม ไม่บางจ้ะหนา เป็นมีดหั่นหรือมีดยังไง
มีดเวลาทำกับข้าวจ้ะ เอางี้คือผู้ใหญ่บ้านเห็นไหม
คือถืออยู่ในมือเนี่ยใหญ่ขนาดผู้ใหญ่บ้านเห็นไหม
แม่ว่าผู้ใหญ่บ้าน เห็นไหม เออแล้วผู้ใหญ่บ้านว่าไงคะ เห็นจ้ะ เห็นจ้ะ
ผู้ใหญ่บ้านก็สวนมาเลยจ้ะ สวนสวนอะไร ก็ยิงสวนมาเลยจ้ะ
พอเห็นน้องเอามีดมาผู้ใหญ่บ้านเห็นก็สวนกันเลยจ้ะ
น้องประมาณ ก็ประมาณสักเม็ดเม็ดกว่าเกือบสองเม็ดนี่แหละ
ยังไม่ถึงตัวกันอะ น้องเนี่ยนะถือมีดแล้วเดินไปหาผู้ใหญ่
หรือวิ่งเข้าใส่หรือยังไงแม่ รุดดะเลย แม่จ๋า อะ จ้า
น้องอะพอไปเอามีดมาแล้วเนี่ยคือวิ่งเข้าหาผู้ใหญ่บ้าน
หรือว่าเดินเข้าไปหาหรือว่ายืนอยู่เฉย
น้องทำยังไงต่อจ๊ะพอได้มีดแล้วเนี่ย พอพอพอน้องเดินไปแล้ว
น้องก็ยืนอยู่ใช่ไหมคะอ่ายืนมองหน้ากันอยู่ อ่ายืนมองหน้ากัน
อ่าแล้วไงต่อ จ้ะทีทีนี้เขาก็ยิงมาเลยจ้ะ ยืนมองหน้ากันนี่ไม่ได้
ไม่ได้ตะโกนด่าตะโกนเถียงอะไรกันเลยเหรอ ไม่ไม่จ้ะ
แล้วมีผู้ใหญ่บ้านวิ่งหนีไหม ผู้ผู้ใหญ่บ้านก็ยืนอยู่หน้าหน้ารถ
เขาก็ยืนอยู่ประมาณท้ายท้ายรถมาประมาณ ถามอีกทีนะ
ไม่มีวิ่งไล่กันใช่ไหม ไม่มีวิ่งไล่แทงนะ ไม่มีจ้ะ
ไม่มีจ้ะ แล้วผู้ใหญ่บ้านมากับใครคะแม่ ผู้ช่วยจ้ะ
มากับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นญาติกันด้วยป่ะ ก็เป็นญาติค่ะ
หมายถึงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเป็นญาติกับ ผู้ใหญ่หรือเป็นญาติกับแม่ด้วย
เป็นญาติทางแม่ด้วยจ้ะ เอาญาติกันหมดเลยเหรอแม่ เอา ค่ะ
ทีนี้แม่ คือแม่แน่ใจนะว่าน้องไปหยิบมีดมา
แล้วไม่ได้วิ่งเข้าใส่จะไปทำร้ายเขาอะ ไม่ได้วิ่งจ้ะ
แต่เดินเข้าไปหาเขาไหม เดินเดินไปอยู่จ้ะ อะ
ระหว่าง ที่ จ้ะระหว่างที่เดินเข้าไปเนี่ย แต่แต่ แต่ยังไม่ถึงตัวจ้ะ
ไม่มีไม่มีไม่มีคำพูดอะไรออกมาใช่ไหมคะ ไม่มีจ้ะ
อ่าแล้วผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขา เขาไปเอาสติ๊กหนังสติ๊กมาจากไหน
ในรถเขานี่แหละจ้ะ เขายืนอยู่หน้ารถแล้วเขายังไง
เข้าไปเปิดรถเอาออกมาใหม่เหรอ ไม่ใช่มันอยู่ท้ายกระบะจ้ะ
อยู่ไอ้ที่ไอ้ตรงใกล้ใกล้หน้าอ่าอ่าเขาเอาหนังสติ๊กไว้ตรงท้ายรถเขาใช่ไหมค
ค่ะ อ่าคือเขาต้องเดินกลับไปเอามาใช่ไหม
เขาไม่ได้พกอยู่ในกระเป๋าที่ตัวใช่ไหม อ่า ค่ะ
จังหวะที่ผู้ใหญ่บ้านเดินกลับไปเอาเนี่ยน้องเดินตามไปไหม
น้อง ไม่ใช่เขาหยิบแบบเร็วเลยแล้วเขาก็ยิงเลยจ้ะ อืม
เขาไม่ได้ ทำแบบช้าๆเขาหยิบมากระทันหันเลย อืม อืมอืม
น้องเอามีดมาเขาก็หยิบเลยจ้ะ อ่าแล้วตอนนั้นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทำอะไรคะ
เขายืนอยู่ใกล้ๆกันไหม ผู้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็
ก็อยู่นั่นเลยจ้ะ อ่าช่วยห้ามช่วยห้ามช่วยจับหรือยังไงไหมคะ
ไม่ช่วยจ้ะ อ่าคุณแม่คือเท่าที่คุณแม่เล่ามาเนี่ย
คือคุณแม่จะบอกว่าคือเคยมีเรื่องเจ็บใจกันมาก่อนจริง
ใช่ไหมคะเพิ่งเกิดขึ้นสักไม่เต็มเดือนเนอะก่อนหน้านี้อ่า
แล้วก็พอมาที่บ้านเนี่ยพอน้องเห็นแล้วน้องก็ไปเอามีดมาจริง
นะ อ่าแล้วก็ใช้คำว่าเดินเข้าหาเขาใช่ไหม เดินนะ อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เดินเดินเร็วไหมแม่บางคนเขาอาจจะรู้สึกแบบอุ้ยเหมือนกับพุ่งเข้ามา
เดินเร็วไหมหรือค่อยเดิน

ไม่จ้ะ ค่อยๆเดินเข้าไปหรือเดิน เร็วๆพุ่งเข้าไปหาเขาคะ ค่ะ
ก็เดินประมาณก็เดินไม่เร็วเท่าไหร่จ้ะ อ่า
แต่ระหว่างที่เดินเข้าไปหาเขาไม่ได้มีพูดจาด่าทออะไรกันอีกนะ
ไม่ไม่ จ้ะ อ่า แล้วผู้ใหญ่ก็ไปหยิบหนังสติ๊กมา
แล้วก็ยิงสวนเข้าที่เบ้าตานะค่ะอ่า
เรื่องของคดีตำรวจว่ายังไงบ้างคะ
ตำรวจ จ้ะ ตำรวจ ยังยังไม่ได้โทรมาเลยจ้ะ อ่า
คุณแม่ไปแจ้งความไว้วันไหน แจ้งความไว้วันที่ยี่สิบสองจ้ะ
แจ้งความยี่สิบสองก็คือวันถัดมานะคะ
แล้วจนถึงตอนนี้ตำรวจเรียกไปเรียกเราไปสอบปากคำยังคะ
เรียกเรียกไปวันที่ยี่สิบห้าจ้ะ อ่าสอบกันเสร็จแล้วใช่ไหม
สอบทางฝั่งแม่เสร็จแล้วใช่ไหม อ่า ค่ะ
แล้วเขาบอกไหมว่าเขาเรียกทางผู้ใหญ่บ้านมาสอบแล้วหรือยัง
หรือจะเรียกมาสอบเมื่อไหร่เขาบอกเราไหมคะ
ไม่บอกจ้ะไม่ได้บอกจ้ะ อ่าคุณแม่มันมีข่าวว่าทางทางบ้านเนี่ย
กังวลด้วยว่าข้อหาที่ผู้ใหญ่บ้านเขาก็แจ้งความลูกชายแม่กลับเนี่ยนะ
คือข้อหาที่ผู้ใหญ่บ้านแจ้งเนี่ยจะหนักกว่าข้อหาที่ทางแม่ไปแจ้ง
ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านถูกไหม ค่ะ
กลัวว่าข้อหาจะหนักเบาไม่เท่ากันใช่ไหมคะ อ่า ค่ะ
จนถึงตอนนี้ ไปให้ปากคำมาแล้วหนึ่งรอบ ค่ะ
แล้วตำรวจยังไม่ได้บอกความคืบหน้านะ อ่า ค่ะ
เขาเอาทั้งหนังสติ๊กและเอาทั้งมีด ไปโรงพักยังคะ
หนังกระติกนี่ไม่แน่ใจค่ะ แต่ไปวันนั้นยังไม่เห็นจ้ะ อ่า อ่า
เอาล่ะแม่เดี๋ยว เดี๋ยวจะลองต่อสายทางฝั่งผู้ใหญ่บ้านบ้างนะ
อ่าเดี๋ยวลองฟังเขาพูดบ้างบางทีอาจจะเกิดการเข้าใจผิดอะไรกันนะ
ส่วนคดีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะแม่ค่ะจ้ะ
แม่ยังไงขอบคุณมากสำหรับข้อมูลแล้วขอให้น้องหายเร็วนะ
อย่างน้อยก็หายเจ็บนะคะ ค่ะแม่สวัสดีค่ะ ค่ะ จ้า จ้าขอบคุณค่ะ
ทนายรณรงค์เนี่ยมาอย่างเงี้ยดิฉันก็เพิ่งทราบว่าคือ
ครับ เป็นญาติกันหมดเลย เป็นญาติกันหมดเลยด้วยนะครับ
มันมันไม่แปลกใจที่จะเป็นญาติกันเพราะว่าหมู่บ้านในพื้นที่มันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ไม่แต่ไม่คิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้ความหมายคือเป็นญาติกันหมดเลย
คือไม่คิดว่าจะรุนแรงถึงขนาดนี้ เขาอาจจะไม่ตั้งใจขนาดนี้หรือเปล่า
เออแล้วอีกคนนึงอายุสิบหกด้วยไง อ่าเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ ครับ
คือเราได้นัดกับทางผู้ใหญ่บ้านนะคะต้องได้พูดด้วยนะคะว่า
ตกลงเข้าใจผิดกันไหมจังหวะจังหวะเดินเข้าหากันเนี่ยเข้าใจได้ไหมว่าเตรียมจะพุ่งเข้าไปทำร้าย

ครั้งแรกมันก็เครื่องขวดมาสองครั้งเนี่ย
ทำไมถึงเปลี่ยน ไม่รู้มันครับผมก็ไม่รู้มัน ครับไม่พูดอะไรเลย ไม่พูดอะไรเลย

มองด้วยสายตาแบบพิฆาตเลยแหละ
จะฆ่าจะกินจะแกล้งให้ได้เลยแหละ

ผมก็อยู่ข้างหลังผู้ใหญ่เนาะ
ไอ้ผู้ใหญ่กำลังก้มเขียนหนังสือ

แบบแอบมาไม่ให้ผู้ใหญ่รู้ตัวเลย
เฮ้ยเขียนทำอะไรอย่างนั้นแค่นั้นเลยครับ

จังหวะผมก้มหยิบโทรศัพท์พอดีครับ

เพราะผมกำลังก้มพอดี
ป้องกันตัวเลยครับ ถ้าเป็นผมก็ป้องกันเหมือนกันเลยครับเพราะ
ถ้าแทงขึ้นมาแล้วซวยเลยครับ ซวย

เสียงเมื่อสักครู่นี้คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน แต่ก็อย่างที่บอกนะคือเป็นญาติกันหมด

ทางทีมงานกำลังกำลังที่จะโทรขอสาย

ครับ นะคะ ขอผู้ใหญ่บ้านอีกคนที่เล่าไว้ค่ะ สักครู่หนึ่งผู้ช่วยก็เอาเงินมาสมทบมาร่วมทำบุญ ผมก็ก้มเขียนนะครับ
น้องเขาก็เดินอ้อมข้างหลังเพราะว่าตอนนั้นน่าจะเข้าไปชิดตัวผมไม่ได้
เพราะว่าผู้ช่วยยืนอยู่ข้างหลังผม ก็เลยเดินอ้อมไป ขึ้นบ้าน
พอสักพักหนึ่งก็เดินถือมีดมา
ผมก็ก้มเขียนตอนนั้นผมก็ยังไม่รู้ตัวนะครับ
ผมเงยหน้าขึ้นก็มันก็จวนตัวแล้วครับ
ชักมีดมาถอดฝักแล้วก็ไล่เลยครับ
ก็ดีที่มีรถที่ บังไว้อยู่พอได้ห่างตัวสักหน่อย

ตอนนั้นก็ หนังสติ๊กที่มัน

เขาไล่แทง ผมก่อนผมก็เลยตกใจ ทำอะไรไม่ได้
ก็คว้ารายได้ก็ จับสวนไปก่อนเพื่อ เป็นการป้องกันตัว
ก็ ไม่ได้เจตนาว่าจะ ทำให้ถึงขนาดนั้นนะครับ
ฟังสองคนผู้ช่วยคนหนึ่งแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งนะคะ
แล้วก็เราเราต่อสายแล้วนะคะก็ขออนุญาตไม่ให้สัมภาษณ์ไม่เป็นไร
เรียนคุยกับทนายรณรงค์คือลักษณะแบบนี้

เอางี้นะคือความเป็นผู้ใหญ่กับความเป็นเด็ก
เวลาเข้าไปสู้คดีกันเวลาเข้าไปให้การกับตำรวจ
แม้กระทั่งสมมุติว่าถ้าขึ้นศาลเนี่ยมันมีผลต่อคดีเยอะไหม
คือผลในการสู้มันจะมีแค่ประเด็นที่ว่า
ตอนนั้นเข้าไปใครเป็นคนเริ่มก่อนแล้วมันอยู่มาแทงอะไรยังไงบ้าง
มันไม่เกี่ยวว่าเด็กผู้ใหญ่ถ้ามันจะแทงขึ้นมา
จะเด็กผู้ใหญ่มันก็สามารถทำให้คนอื่นเจ็บหรือเสียชีวิตได้
อีกฝ่ายเขาก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการในการป้องกันตัว

ทางผู้ใหญ่ก็ต้องไปต่อสู้คดีนะว่าคุณป้องกันตัวยังไงบ้าง
เกินกว่าเหตุไหมด้วยใช่ไหมเห็นเขาชอบพูดกันว่า

หนังสติ๊กกับมีดผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเรียกว่าเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
มันไม่ใช่ปืนกับมีดไงมันเป็นหนังสติ๊กกับมีด
มันก็ยังเป็นประเด็นนึงผมว่าเดี๋ยวผู้ใหญ่ก็เอาหลักฐานเข้าไปต่อสู้แล้วกัน
แต่ถ้าถามผมผมว่าผู้ใหญ่เองก็ควรจะแสดงเรื่องของมนุษยธรรม

ผมคิดว่าผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ตั้งใจให้โดนตรงลูกตา
คิดว่าคงตั้งใจยิงแหละตั้งใจยิงแต่ไม่แน่ใจว่าจะต้องการให้โดนลูกตาหรือเปล่า

ใช่เราอาจจะไปเข้าโดนตรงนั้นแล้วถ้าตัวเองไม่ได้ตั้งใจ
ควรจะแสดงความรับผิดชอบเบื้องต้นบ้าง

คือเมื่อสักครู่นี้ที่ถามว่าความเป็นเด็กกับความเป็นผู้ใหญ่เวลาเข้าไปในเข้าไปสู้คดีแล้วมันมีผลไหม
เช่นคือ เอางี้เพราะคือความกดดันความบีบคันเวลาถูกซักในคดี
คือถ้าเป็นเยาวชนเนี่ยมันจะมีการถามผ่านนักจิตวิทยาอยู่แล้วครับ

หวิชาชีพอยู่มันไม่ได้เป็นทนายความหรืออายการหรือตำรวจถามโดยตรงอยู่แล้ว
เป็นสหวิชาชีพในการสอบปากคำ
เขาก็จะมีการสกรีนคำถามว่าคำถามไหนรุนแรงไม่รุนแรง
ความกดดันจะน้อยกว่าผู้ใหญ่ถูกซักค้าน
ทีนี้ในส่วนของอาวุธเวลาเขาบอกว่ามันเกินกว่าเหตุไหม
ถึงแม้ว่าจะเรียกว่าป้องกันตัวนะเกินกว่าเหตุไหมเนี่ย
คือเขาเทียบแค่ชนิดของอาวุธหรือว่าเขาต้องดูเหตุการณ์ทั้งหมดค่ะ
ดูทั้งหมดครับว่าถ้าอันนี้เอามีดเข้ามาแทง
แล้วในตรงนั้นเนี่ยมีอะไรที่สามารถหยิบขึ้นมาป้องกันตัวได้บ้าง
เป็นเหตุเฉพาะหน้าไหมเป็นเหตุเฉพาะหน้าถ้าเป็นเหตุเฉพาะหน้า
แล้วก็ทำไปตามสมควรคือเห็นหนังสติ๊กอยู่ก็หยิบขึ้นมา
แล้วก็ยิงไปแล้วไปโดนตรงนั้นถ้ามันเป็นการป้องกัน
โดยที่ผู้ใหญ่ไม่ได้มีส่วนเริ่มก่อนเลย
อันนี้ผู้ใหญ่ก็ถือว่าไม่ต้องรับผิดชอบนะ

คือเวลาสารท่านฟังพยานเพราะเท่าที่ฟังดูแล้วเนี่ยนะคะ
เป็นญาติญาติกันหมดเลยณวันที่เกิดเหตุนะครับ
คุณแม่แล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่ท่านอื่นแล้วก็มีน้องอยู่
แล้วก็มีผู้ใหญ่ผู้ช่วยผู้ใหญ่ซึ่งเป็นญาติกันหมดเลยนะคะเวลา
เวลาฟังตอนที่ ซักกันในศาลอะ ครับ
เรื่องเหตุผูกใจเจ็บอะไรเนี่ยนะคะ

มันก็หยิบมาเป็นตัวประกอบด้วยเท่านั้น เอง อ่า
แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะเอามาเป็นตัวหลัก

ใครทำอะไรยังไงบ้างและอีกฝ่ายทำอะไรยังไงบ้าง

เก่า แล้วอย่างนี้เวลาเขาฟังน้ำหนักเขาจะฟังไงคะ
อย่างสมมุติฉันอาจจะไม่รู้คดีเท่าทนายรณรงค์นะ

ถ้าถ้าฟังเมื่อกี้ผมจะฟังว่า น้องเขาถือมีดมาทำไมที่ท้ายรถกระบะ

แล้วผู้ใหญ่ยืนอยู่ตรงจุดนั้นเนี่ยมันดูเป็นธรรมชาติไหม

ทำไมรองผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านทำอะไรอยู่บ้าง
หรือจังหวะที่ยิงทำไมมันเห็นว่าคนมันตีกันแล้ว
ทำไมถึงได้ละสายตาแล้วไปก้มหยิบโทรศัพท์
ทำไมผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านถึงจังหวะที่พี่ขวัญนึกออกไหม
คนกำลังตีกันเนี่ย ไอเราเราก็ต้องยืนดูว่าจะมาโดนเราหรือเปล่า อ่าอ่า
จะทำอะไรยังไงบ้างกลับก้มไปหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา
ถ้าได้สายจะถามว่าตอนนั้นคือตั้งใจก้มเพื่อจะโทรหาใครไหม
ตั้งใจก้มเพื่อที่จะบันทึกภาพเป็นหลักฐานหรือเปล่า

แต่ผมบอกได้อย่างหนึ่งว่าในคดีนี้ต้องบอกว่า
ถือว่าผู้ใหญ่บ้านมีความรู้ทางด้านกฎหมายค่อนข้างเยอะ

คือทันทีที่มันเกิดเรื่องเนี่ยโดยปกตินะครับ
ถ้าลูกเราถูกกระทำเนี่ยแม่ก็จะไปแจ้งความ
แล้วคนที่มากระทำเนี่ยก็ต้องรอตำรวจเรียกไปพบ
อันนี้คือปรากฏว่าผู้ใหญ่บ้านด้วยความรู้ทางด้านกฎหมายเยอะ
ก็เลยไปแจ้งความกลับว่าเด็กเนี่ยพยายามฆ่าหรือทำร้ายร่างกาย อืม

แล้วตัวเองก็จะโดนปองร้ายด้วยอย่างนี้เหรอ?
ถูกต้อง ถือว่าเป็นขั้นตอน อ๋อ
ที่คนรู้กฎหมายจะใช้วิธีการในการต่อสู้คดีกัน
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะจริงเราก็อยากได้สาย
ของทางตำรวจพื้นที่นะคะสพพื้นที่
แต่ว่าท่านก็ขอไม่ให้ข้อมูลเช่นเดียวกัน
ทางญาติในครอบครัวของน้องสิบหกเนี่ยเขาข้องใจเอ๊ะทำไมหลักฐานชิ้นหนึ่งเอาไปอีกชิ้นหนึ่งยังไม่เอาไปอะ
เอ๊ะทำไมข้อหาทางฝั่งตัวเองถึงโดนข้อหานัก อีกฝั่งหนึ่งโดนข้อหาเบา
คืออันนี้เขาคล่องใจนะคะเรายังไม่ได้บอกว่าตำรวจทำอะไรบิดพริ้วนะเขาคล่องใจ
แค่เก็บหลักฐานไม่ครบเท่านั้นเองจริงต้องเก็บหนังสติ๊กไปด้วย
แต่จริงอยากจะคุยกับตำรวจว่าเขาเข้าใจผิดไหมหรือว่าเป็นอย่างนั้นจริง
เกิดขลุกขลักอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะคะ
จะมาถามด้วยคือต่างฝ่ายต่างเป็นญาติของตัวเองกันหมดเลยนะ
คือฝั่งน้องสิบหกก็จะมีญาติของตัวเองมาให้การ
เอายายทั้งสองฝ่ายมาก็จะเป็นญาติกันอีก
ใช่กำลังจะบอกว่าอ้าวแล้วน้ำหนักมันคืออะไร
คือมีประจักษ์พยานจริงแต่ต่างฝ่ายต่างเป็นญาติกันหมดเลยสักครู่ค่ะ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

มันจะมีประเด็นอย่างหนึ่งว่าน้องหยิบมีดมาทำไม
เหมือนที่พยายามถามคุณแม่ว่าเอ๊ะคือมันจังหวะมันยังไงหรือแบบ
คือน้องหยิบมีดมานั่นคือเตรียมเพื่อใช้อะไร
เมื่อกี้น้องก็บอกว่าใช้จะเอามาขู่
แล้วถามว่าการเอามีดมาขู่นี่ก็เป็นความผิดทางกฎหมายแล้วนะ
แต่ทีนี้เราไม่รู้ว่าการที่เอาไปขู่เนี่ย

เพราะฉะนั้นอีกฝ่ายเขาก็มีสิทธิ์ที่จะป้องกันตัวได้

มีประเด็นนึงบอกน้องบอกถูกยิงซ้ำด้วยจากหนังสติ๊ก

นั่นแสดงว่ามันก็อาจจะต้องมีร่องรอยบาดแผลในร่างกายส่วนอื่นประกอบด้วย
ถ้ามีการยิงซ้ำผมว่าก็ต้องดูว่าจุดที่สองคือจุดไหน
ทนายรณรงค์ถ้านะคะ เอ่อถ้าเรื่องนี้มัน
มันเป็นไปกลางตามที่ทั้งสองฝั่งให้ข่าวเนี่ยนะ
คือน้องมีการเขม่นกันมาก่อนจริง

หน้ากระบะกับท้ายกระบะนี่มันสองเมตรเองนะแต่
ไม่แต่จะบอกว่าคือเนี่ยเมื่อสักครู่นี้พยายามถามคุณแม่ว่าคือลักษณะจังหวะการเดิน
สมมุติบางคนเอามาขู่จริงแต่ถ้าสมมุติเดินแบบเดินแบบเดินเร็วเดินแบบพุ่งอะ

ถือมีดชี้ไปข้างหน้าเนี่ยกระโดดไปก็ถึงตัวแล้วนะอ่า
คือในทางกฎหมายมันไม่ต้องรอให้มาแทงก่อนนะครับ
เห็นว่าจะแทงนี่เขาก็มีสิทธิ์ป้องกันตัวได้แล้วนะ
ถ้ามันไม่ได้มีกล้องวงจรปิดอะไรเลยเนี่ยคดีนี้มันจะไปทางไหนอะ
มันก็ต้องดูที่ว่าเด็กถือมีดมาทำไม
พอถือมีดมาแล้วเนี่ยมีเหตุผลอะไรในการถือมีดบ้าง

ผู้ใหญ่บ้านมีการไปด่าทออะไรก่อนที่น้องเขาจะถือมีดมาไหม
น้องเขาเป็นฝ่ายถือมีดมาก่อน
แล้วทางผู้ใหญ่บ้านก็หยิบหนังสติ๊กที่ไม่ได้พกติดตัวด้วย
หยิบจากในรถมาแล้วก็ยิงเพื่อป้องกันตัว

ตำแหน่งที่ตำแหน่งที่ลูกแก้วเข้าไปเนี่ยมันมีผลต่อคดีไหมคะทนายรณรงค์
ว่าแบบเฮ้ยถ้าคุณป้องกันตัวทำไมคุณไม่เล็งเป้าใหญ่อะ

คือการที่สูญเสียอวัยวะส่วนหนึ่งส่วนใดไปเนี่ย

ได้รับอันตรายสาหัสตามกฎหมายอยู่แล้ว
แต่การกระทำนั้นจะได้รับการยกเว้นโทษ

แล้วผมก็ยังมองว่ามีดกับหนังสติ๊กมันก็
มันก็น่าจะพอใช้ในการป้องกันตัวได้
ไม่น่าจะเกินกว่าเหตุไม่เหมือนกับกรณีการใช้ปืน
และอีกอย่างหนึ่งในระยะเวลาที่เขาถือมีดเข้ามาที่จะแทง
ผมไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งแทงหรือจะชี้หน้าเพื่อขู่อย่างเดียว
เนี่ยไอ้ระยะเวลานี้ทางผู้ใหญ่บ้านมีโอกาสเล็งอะไรยังไงแค่ไหนบ้าง
แต่มันคงจะเป็นช่วงเวลาที่ใช้เวลาไม่นาน
คืออันนี้ต้องเป็นตำรวจนั่นแหละที่สอบละเอียด
คนที่จะบอกได้ก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ข้างกันนั่นแหละ
แต่เอาแต่ถ้าทางผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็อาจจะพูดเพื่อ เพื่อช่วยผู้ใหญ่บ้านได้ไหม

จริงผมว่าคนต่างจังหวัดไม่น่าจะโกหกเก่งนะ
คือเราคิดในแง่ดีว่าเขาคงไม่โกหกเก่งเพราะมันก็ญาติกันทั้งหมด อ่า

เพราะว่าก็ต้องมีญาติทางฝั่งน้องผู้ชายด้วยที่อยู่บ้าน
เด็กตาบอดยังไงตำรวจเขาก็ต้องดำเนินคดีครับ
คุณแม่ให้สบายใจได้ยังไงตำรวจไม่ช้าหรอก
แต่เพียงแต่ว่ามันจะออกมารูปแบบไหนเท่านั้นเอง
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรา ก็ตามกันต่อคดีนี้

จอมขวัญทั้งหมู่บ้านในพื้นที่ก็เป็นญาติกันทั้งนั้นแหละในพื้นที่
ที่บอกว่าเป็นญาติกันหมดเลยคือไม่คิดว่าจะรุนแรง

ก็ว่ากันนะคะตามสพพื้นที่นะคะ

เป็นเจ้าของพื้นที่นะคะวันนี้หมดเวลาของรายการ
ขอบคุณทนายรณรงค์ค่ะ ครับสวัสดีครับ